ส่วนที่บริเวณรอบพระบรมมหาราชวังนะครับ
นอกจากที่จะมีกลุ่มประชาชนซึ่งไปดูแลซึ่งกันและกันแล้ว
ก็ยังมีหน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงานนะครับ
ที่ไปดูแลประชาชนที่เดินทางไปที่พระบรมมหาราชวัง
หนึ่งในนั้นก็คือกรุงเทพมหานครที่ได้ไปดูแลประชาชนด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
มณฑลท้องสนามหลวงมักเป็นสถานที่ที่ใช้รองรับประชาชนในทุกครั้ง
ที่มีพระราชพิธีสำคัญเสมอ
เช่นเดียวกับครั้งนี้ที่คนไทยทั้งประเทศจากทั่วทุกสารทิศ
ต่างเดินทางเพื่อมาร่วมพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศล
ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่พระบรมมหาราชวัง
กรุงเทพมหานครจึงได้อำนวยความสะดวกทั้งด้านความปลอดภัย
จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจมาดูแลโดยรอบ
ด้านสาธารณสุขจัดเตรียมทีมแพทย์สำหรับประสบกนิกรที่ป่วย
รวมถึงรถสุขาเคลื่อนที่อีก หกสิบเจ็ด คัน
ขณะที่ปัญหาฟ้าฝนกทมเตรียมติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
บริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวงโดยรอบ
โดยให้พร่องน้ำในสวนนาคราภิรมย์
เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังหากเกิดฝนตก
นอกจากนี้กทมขอความร่วมมือประชาชน
อย่านำดอกไม้ทูบเทียนมาถวายสักการะพระบรมศพ
บริเวณริมกำแพงนอกพระบรมมหาราชวัง
เพราะอาจทำให้เกิดเหตุไฟไหม้และสร้างความเสียหายต่อกำแพง
ต้องต้องขอความกรุณาเลยนะครับในเรื่องของการจุดเทียนนั้น
ไม่ใช่เป็นประเพณีของไทยประเพณีไทยเราไม่จุดเทียน
แต่เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันโลกาภิวัตน์
ประชาชนอยากแสดงความรู้สึก ต่อความอาลัย
ต่อพระองค์ท่านด้วยหลายวิธี

แต่เมื่อจุดเทียนแล้วเนี่ย มีปัญหานิดหนึ่งนะครับ
คือปัญหาเรื่องของเทียนนั้นอาจจะส่งผลกระทบ
ทั้งในเรื่องของสิ่งก่อสร้างกำแพงของวัดเอง
รวมทั้งอาจจะสร้างปัญหาต่อไปนะครับ

ถ้าจะจุดเทียนกำลังปรึกษากันครับ
ว่าจะหาที่ที่เหมาะสมนะครับ
เช่นเดียวกับประชาชนที่มาร่วมพิธี
ต่างมองว่าการแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
สามารถทำได้หลายอย่างไม่ใช่แค่การจุดเทียน
สำหรับใครที่จะจุดเทียนนะคะ อยากให้จุดห่างตัวกำแพง

เพราะว่าตอนนี้กำแพงเป็นสีเหมือนเขม่าวควันนะคะ
หรือว่าถ้าทางที่ดีไม่ต้องจุดเลยก็ได้

จะเป็นการทิ้งคราบน้ำตาเทียนไว้ที่พื้น
แล้วก็มันต้องมานั่งแซะออกอีกอะค่ะ แทนที่ว่า ใช่ค่ะ

ดี กลายเป็นมองว่าลำบากคนอื่นอีกด้วย ใช่
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
หากไม่ต้องการจะนอนพักที่ท้องสนามหลวง
ทางกรทมมีบ้านอิ่มใจบริเวณสะพานดำไว้ให้บริการ
ซึ่งจะมีห้องพักประมาณหนึ่งร้อยห้อง

แต่จะอนุญาตให้พักได้แค่หนึ่งคืน
และต้องนำบัตรประชาชนมาลงทะเบียน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน